มีผู้ชายคนนึงจะเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ๗๑๑นั่นแหละ

พนักงานที่อยู่หน้าร้านเขาก็ไม่ให้เข้า
เดี๋ยวนี้ทุกที่นะถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากอนามัย
เขาสามารถปฏิเสธได้ว่าเออไม่ให้คุณเข้า ครับ
แต่ผู้ชายคนนี้โอ้โหไปพ่นน้ำลายใส่พนักงานร้านสะดวกซื้อเฉยเลยอะ
เนี่ยค่ะพฤติกรรมแบบนี้คือเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะ

พอเดินมาเขาจะ เนี่ยดูไปพ่นใส่อย่างนี้เลยอะ

พ่นดูโห สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ไปพบกับตำรวจแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเป็นการหยอกล้อเล่น

ใช่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาไปร้านสะดวกซื้อตรงนี้เป็นประจำ
รู้จักกับพนักงานที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วพอเข้าไม่ได้เพราะไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
ก็เลยหยอกล้อเล่นไม่ได้ตั้งใจพ่นน้ำลายใส่

เขารู้สึก สนุกสนานเป็นกันเองด้วยหรือเปล่า
แต่น้องพนักงานคือนิ่งมากนะเป็นเรา
ยังไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกลับกับคนแบบนี้เลยอะ
ภาพเหตุการณ์คือเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนนะคะ
ช่วงสองทุ่มที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันลำลูกกาคลองสี่นะคะ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในคลิปภาพเนี้ยครับ
ชื่อว่าในหนึ่งเป็นนามสมมุตินะอายุสี่สิบ
บ่ายสองวันนี้ไปพบตำรวจสพคูคศแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเห็นตัวเองในข่าว
เห็นตัวเองในข่าวแล้วก็ไปเจอตำรวจด้วยความบริสุทธิ์ใจดีกว่า ครับ
สุดท้ายถูกเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาท
ข้อหากระทำให้ของโสโครกเปลือเปื้อน
หรือน่าจะเปลือเปื้อนตัวบุคคลหรือทรัพย์สิน
มีข้อหานี้นะคะแล้วก็ผู้ชายคนนี้บอกว่า
รู้จากเพื่อนเห็นจากข่าวตกใจมากเลยรีบมาโรงพัก
มีสิทธิ์ที่จะวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่

เนี่ยนี่เห็นไหม แล้ว ค่ะ
คือถ้าคุณจะไม่ใส่แมสแล้วเดินเข้าบ้านคุณก็ไม่มีใครว่า
แต่อันนี้มันเป็นสถานที่ที่เขาวางกฎวางมาตรการของเขาไว้ไง
ค่ะก็ย้ำนะคะว่าพฤติกรรมแบบนี้
แล้วก็ตอนนี้โควิดสิบเก้ากำลังระบาด
คุณจะมาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้ ครับ
เขาหวาดกลัวกันหมดอะจริงนะ